เรื่องของการฉีดวัคซีนเอาล่ะมีการหลั่งน้ำตากันเลยนะคะ
เมื่อวานนี้คนไม่อยากฉีดมีชื่อได้ฉีด
คนที่อยากฉีดเข้าไปแล้วไม่ได้ฉีดค่ะอืม
เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะคะคุณผู้ชมที่
ทางกรุงเทพมีการจัดสถานที่นอกสถานพยาบาล
เพื่อให้คนที่ลงทะเบียนไว้แล้วหรือคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
มารับการฉีดวัคซีนที่ชั้นสามของเซ็นทรัลพลาซ่า
เขาจัดเป็นโซนเลยนะคะจริงตรงนี้รองรับคนได้ประมาณ
สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย คนแต่ว่าคนที่มีรายชื่อ
ที่จะต้องไปฉีดตรงนี้เมื่อวาน หนึ่งพัน คนค่ะ
แต่บางคนที่ไม่มีชื่อเนี่ยอย่างแท็กซี่แม่ค้า
เจ้าหน้าที่บอกคุณไม่มีรายชื่อฉีดไม่ได้โอ้
บางคนน้ำตาคลอเบ้าเลยนะคะเดินทางมาจากศรีนครินก็มี
ครับ อ๋อ ลาดกระบังก็มี มาที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ใช่
นะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่านะคะ
ตรงนี้เนี่ย เขาเตรียมรับไว้นะสำหรับคนที่มีชื่อมีสิทธิ์
จะได้ฉีดเนี่ยหนึ่งพันคนนะคะปรากฏว่าเราไปดูบรรยากาศนะคะ
เมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันมีประชาชนที่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ย
ยังไม่มีสิทธิ์ยังไม่มีชื่อในการฉีดวัคซีนเนี่ย
เดินทางมายื่นบัตรประชาชนเพื่อขอฉีดวัคซีนส่วนใหญ่เป็นใครอะ
เป็นกลุ่มคนขับรถแท็กซี่พ่อค้าแม่ขายแล้วก็คนสูงอายุที่มีโรคประจำตัว
อย่างพี่ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเป็นคนขับแท็กซี่
พี่แกบอกอย่างนี้บอกว่า ผมเนี่ยได้ยินประกาศ
ว่าให้คนที่มีกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเป็นคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ฉีดวัคซีนที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็เลยมา แต่ปรากฏว่าพอมาแล้วเนี่ย
ผมไม่มีชื่อก็งงว่าทำไมไม่ได้ฉีดเพราะผมก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
ตอนนี้ทุกคนว่าคิดว่าตัวเองเสี่ยงหมดอย่างก๊อฟเนี่ย
ก็คิดว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยง ใช่เพราะทุกที่มันคือที่เสี่ยงหมดแล้ว
ถูกต้องอย่างพี่ผู้ชายคนนี้พี่แกก็คิดว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยง
ก็เลยมาไงฮะจะรับการฉีดวัคซีนแต่ไม่ได้ฉีด
ฟังเสียงแกหน่อยค่ะ เขาไม่ให้ผมฉีด
เขาแจ้งบอกว่าเขาแจ้งบอกว่าอะไรอะ
วันนี้ฉีดบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นลูกน้องผมเป็นร้อยคนเนี่ย
รอฉีดอยู่ก็ไม่รู้จะฉีดที่ไหนเหมือนกัน
มันไม่มีให้ลงนะครับ มันไม่มีปุ่มให้ลง

เขาไม่ให้ผมฉีด คือเขาขับรถแท็กซี่
ระเวนไปรับคนเขาก็เลยคิดว่าเขาเป็นอาชีพที่เสี่ยงอะ
ใช่ไหมคะอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชม
คุณอนงรัฐสายวัฒนาศุกร์นะคะห้าสิบสองปีค่ะ
มาพร้อมกับหลานชายวัยสิบขวบนะคะเล่าไปน้ำตาก็คลอเบ้าไปนะคะ
นี่ท่านนี้ บอกว่านั่งรถเมย์มาจากรามคำแหง
เพราะได้ข่าวมาจากสื่อสังคมออนไลน์บอกว่ามีการฉีดให้บุคคลทั่วไปที่มีความเสี่ยง
คุณอนงรัฐเองก็บอกว่าอ้าวก็ฉันก็เสี่ยงไงเสี่ยงตรงไหนล่ะคะคุณป้า
คุณอนงรัฐบอกว่าป้าเป็นมะเร็งเต้านมเข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรคที่มีสิทธิ์ฉีดวัคซีน
แต่พอมายื่นบัตรประจำตัวประชาชนปรากฏว่าอ้าวไม่มีชื่อ
ก็เลยทำให้ผิดหวังนะคะอยากฉีดแต่ไม่ได้ฉีด
เจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำบอกว่าเอาอย่างนี้นะคุณป้านะ
เดี๋ยวไปติดต่อที่เดอร์มอลบางกะปิในวันพรุ่งนี้
แต่ป้าบอกว่าก็ยังกังวลอีกนั่นแหละกลัวว่าจะไม่ได้ฉีดนะฮะ
คือถ้าป้าเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในเจ็ดโรคกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ขั้นตอนแรกต้องไปลงทะเบียนหมอพร้อมก่อนนะฮะ
จำได้ไหมคะล็อตแรกถึงจะได้ฉีด

เราทราบข่าวจากทางไหนครับป้าว่ามีการฉีดที่นี่

คือวันนี้ตั้งใจว่า

โรคเสี่ยงใช่ไหมคะ ค่ะ อ่าของป้าเป็นมะเร็งเต้านม

ทีนี้มีวันที่สิบสี่ที่จะมากเป็นแบบนี้ไหม เนี่ยฮะ
คุณป้าพูดแทนคนไทยอีกเยอะมาก คือทางหน่วยงานที่รับผิดชอบก็อะพยายามจะบอกว่าเออทุกคนต้องมาฉีดนะ ใช่
หยุดเชื้อเพื่อชาติต้องฉีดวัคซีนเยอะๆลงทะเบียนน้อย แต่คนที่เขาอยากฉีด จนร้องไห้อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ฉีด
คือคนอยากฉีดยังไม่ได้ฉีดแต่คนที่ยังไม่อยากฉีดก็พยายามจะให้เขามาฉีด
มันควรจะแก้ไขยังไงเพื่อให้วัคซีนมันไปสู่คนที่เขาพร้อมเร็วที่สุด

นี่แหละค่ะเป็นที่มาของเมื่อวานนี้นะคะที่สุดแล้วก็มีการประชุมบอร์ดคณะกรรมการวัคซีน
เรื่องของการบริหารจัดการการฉีดวัคซีนให้กับคนไทยล่าสุดมีข่าวใหม่ออกมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังในข่าวลำดับถัดไปนะคะ
แต่ไม่ใช่เฉพาะคุณป้าท่านนี้นะคะที่ผิดหวังเนี่ยหลายคนเนี่ยเดินทางมาจากอย่างเช่นศรีนครินทร์วงเวียนใหญ่
เพราะก็อ่านข้อความที่ส่งกันตามกลุ่มไลน์แจ้งบอกว่ากลุ่มอาชีพเสี่ยงจะได้ฉีด
แต่พอมาถึงไม่มีสิทธิ์ก็ผิดหวังแล้วค่ะ
เพราะบางคนเดินทางมาไกลนะคะตั้งใจเลยว่าจะมาฉีดวัคซีน
หลายคนก็บ่นว่าแหมการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะทำไมต้องยุ่งยากขนาดนี้
ต้องลงทะเบียนหลายขั้นตอนนู่นนี่นั่นมากมายต้องตรวจสอบคือมันมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม มีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม นั่นน่ะสิ
แล้วทำไมไม่คิดหรือคิดแล้วทำไมมันช้าเกินไปอันนี้ประชาชนบอกนะ
ทำไมไม่ให้คนที่เขาพร้อมเขาก็ฉีดไปเลยสิถูกไหมฮะมันจะได้กระจายไป
อย่างหนึ่งที่มันเกิดปัญหาคือเรื่องของการสื่อสารคุณผู้ชม
สื่อสารยังไงให้ประชาชนเข้าใจไม่ถูกต้องถ่องแท้อะไรอย่างนี้
แล้วสื่อสารยังไงให้คนที่เขาอยากฉีดแล้วเขายังไม่ได้ฉีดเนี่ย
มันควรจะแก้ตรงนี้ก่อนหรือเปล่านะ
สื่อสารเป็นสิ่งสำคัญมากทำให้เกิดปัญหาตอนนี้

มีบัตรประจำตัวประชาชนสามารถเดินเข้าไปยื่นได้เลย

แรกจะฉีดให้กับคนที่ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อม
ต่อมาจะฉีดให้กับคนที่ไปลงทะเบียนที่โรงพยาบาล

ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายค่ะคุณผู้ชม
บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวฉีดวัคซีนได้เลยนะคะ

กลุ่มไหนที่คุณคิดว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่คุณระบุเอาไว้

เสี่ยงครับออกจากบ้านมาก็เสี่ยงแล้ว
ใช่ไหม เพราะตอนนี้มันไม่ต้องไปดูไปดูว่าเราอยู่ใกล้คลัสเตอร์ไหน นะฮะ ใช่ เมื่อวาน
เมื่อวานมีคุณป้าคนหนึ่งเป็นอสมจากราชกระบัง
ป้าก็บอกว่าก็ป้าเป็นอสมป้าต้องเจอคนป้าก็เสี่ยง
ก็อยากไปฉีดก็ไม่ได้ฉีดเพราะว่าไม่มีรายชื่อ

เมื่อวานนี้อีกหนึ่งคนที่ไปตรวจจุดฉีดวัคซีนที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็คือ
ท่าน พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ก็ไปเยี่ยมไปตรวจแล้วครับนะฮะก็เป็นจุดของกรุงเทพมหานคร
นักข่าวก็ไปถามมาท่านก็บอกว่าการฉีดเมื่อวานนี้ที่เซ็นทรัลเนี่ยนะ
มันเป็นฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงหน้าด่านที่มีรายชื่อ
จากสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเท่านั้น
มันต้องเป็นคีย์เวิร์ดนี้มันต้องบอกให้ชัดเจนว่า

เรื่องของการประชาสัมพันธ์ต้องชัดเจนใช่ไหม
คือฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงหน้าด่านที่มีรายชื่อ
จากสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเท่านั้น
ยังไม่เปิดให้ประชาชนทั่วไปไปฉีดได้ย้ำแบบนี้นะครับนะฮะ
แล้วคนขับแท็กซี่เขาบอกเขาก็เสี่ยงเหมือนกันนะ

หรืออาชีพเสี่ยงอื่นคือก็มีคนเข้าใจผิดแล้วก็เดินทางไป
ท่านขอชี้แจงว่าอย่างนี้ละกันยังไม่ถึงเวลา
เพราะกรุงเทพมหานครได้แจ้งไปแล้วว่า

เดี๋ยวจะแถลงให้มันชัดอีกสองสามวันนี้
คุณผู้ชมรอหน่อยนะฮะเราก็รอเช่นเดียวกันนะฮะ

ร้อยตำรวจเอกพงศธรขวัญเมืองครับ
ก็เป็นโคศกของกรทมก็ชี้แจงเพิ่มเติมอีกทีว่า
สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเนี่ย
ก็คือตอนนี้ได้จัดการเรื่องรายชื่อผู้มีสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนแล้ว
จัดลำดับว่าจะให้ฉีดที่จุดไหนแบบไหนยังไงในกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้เป็นการทดสอบระบบก่อนเพื่อให้มีความพร้อม
โดยเริ่มจากกลุ่มเสี่ยงหน้าด่าน
ส่วนใครจะอยู่ในกลุ่มเป้าหมายลำดับต่อไป
ที่จะฉีดวัคซีนเนี่ยนะเดี๋ยวจะชี้แจงต่อไป
ถ้าเกิดว่าได้ได้มากก็จะขยายกลุ่มอาชีพต่อไปหมายถึงวัคซีนนะครับ
ส่วนที่เห็นพนักงานห้ามไปต่อแถวเมื่อวานก็มีพนักงานห้ามไปต่อแถวเยอะ
เขาบอกว่ามันเป็นกลุ่มจิตอาสาที่ไปช่วยทำงานที่ศูนย์วัคซีนสองร้อยห้าสิบคน
ก็เลยเห็นพนักงานของห้างไปฉีดกันทีนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับท่านก็เมื่อวานนี้มีการประชุม
คณะกรรมการวัคซีนแห่งชาตินะฮะบอกว่าได้มีการพิจารณาหาวัคซีนเพิ่มเติมหนึ่งร้อยห้าสิบล้านโดส
โดยต้องเจรจาซื้อจากผู้ผลิตหลายรายเพื่อเพิ่มโอกาสในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนคนไทย
การฉีดวัคซีนเนี่ยคุณผู้ชมนะตอนนี้ย้ำแบบนี้ว่า
หนึ่งมิถุนายน มิถุนายนแต่เขามีรูปแบบสามอย่าง
แบบเดิมคือที่เราทำกันอยู่คือการลงทะเบียนผ่านทางหมอพร้อม

อันนี้คือหนึ่งรูปแบบใครลงทะเบียนไว้ก็ไปได้เลย
ทีนี้เนี่ยสองก็จะมีการฉีดให้กับบุคลากรขององค์กรรัฐเอกชนหรือหน่วยงานต่าง
ที่รวมตัวกันแล้วก็ไปรับวัคซีน

กรมควบคุมโรคจะเป็นคนดำเนินการและจะประกาศให้ทราบต่อไปว่า

แต่ถ้าเกิดว่าใครลงทะเบียนผ่านทางหมอพร้อม
ก็ตามนั้นคุณก็ไปตามที่มีการนัดหมาย
แอปพลิเคชันหมอพร้อมซึ่งก็กำลังเริ่มอยู่ตอนนี้

เพราะหลายท่านเมื่อวานไปก็น้ำตาคอ

ทีนี้ทางด้านของนายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์บ้าง

ตอนนี้บอกว่ามีการทำแผนเรื่องของการปูพรมฉีดวัคซีนให้กับประชาชน
ให้ได้ร้อยละเจ็ดสิบในแต่ละจังหวัด

นัดหมายจากระบบหมอพร้อม สามสิบ
เป้าหมายที่โรงพยาบาลนัดหมาย
สูตรนี้จะปรับให้เหมาะสมกับสถานพยาบาล

เดี๋ยวจะหาที่มันเหมาะสมอาจจะเป็นที่มันโล่งแจ้ง
อย่างเช่นกรุงเทพก็จะมีสถานีกลางบางซื่อ

หรือจะไปจามจุรีสแควร์เซ็นทรัลลาดพร้าว
หรือแต่ละจังหวัดเขาจะมีจุดที่เขาคิดว่าเหมาะสม

งั้นแล้วก็จะไปรวมตัวกลายเป็นแหล่ง

ถูกต้องแต่ขอละกันทำให้เร็วครับ
ตอนนี้ประชาชนอยากฉีดแต่ไม่ได้ฉีด
กันลนลงอยู่ว่าเราควรจะฉีดให้เร็วให้เร็ว

พี่โสพิดาบอกว่าคนอ่านข่าวได้ฉีดหรือยังคะ
ยัง ฉีดแล้วรู้สึกเป็นอย่างไร
บางคนกลัวค่ะอายุหกสิบปีขึ้นนะคะ
คือคุณตาของเธอเนี่ยกลัว
เรายังไม่ได้ฉีดครับแต่เราอยากฉีดมาก

เพราะว่าเราจะได้ทำงานกันอย่างสบายใจ